ที่ขับรถกันหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นขับรถยนต์
ขี่มอเตอร์ไซค์เวลาถูกคนปาดหน้าคุณทำยังไงกัน
เพราะผู้ชายคนนี้คุณบีบแตรใช่ไหมผู้ชายคนในข่าวเนี้ย
ถูกขับปาดหน้าเขาเลยปาดกลับปาดกันไปปาดกันมา
สุดท้ายแทงกันตายเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายรณภพเยาวประเสริฐหรือว่านายแก้ววัย สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ คนนี้เป็นเจ้าของรถเก๋งสีบรอนเทาตามร่างกายเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีด ยื้อกันอยู่นานแต่สุดท้ายยื้อไม่ได้นะคะ เขาเสียชีวิต คนก่อเหตุชื่อนายวีระวุฒิเมคาพันธ์ค่ะ
หลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็นั่งรอตำรวจมาจับอยู่ริมฟุตป่าตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ วันนี้เราเลยส่งคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
นี่คือคนก่อเหตุนะคะ จุดเกิดเหตุอยู่หน้าวัดมหาไถ่ค่ะ ในซอยร่วมฤดี เขตปทุมวันที่กรุงเทพนี่แหละ
เขาบอกว่าบนถนนยังมีรอยคราบเลือดผู้ตายเนี่ยกระจายอยู่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
คุยกับนายถาวรอุดมชาลีคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยขายบะหมี่อยู่ที่หน้าวัดมหาไถ่
เห็นรถของนายรณพผู้ตายขับจี้ท้ายรถเก๋งของนายวีระคนก่อเหตุมาตลอดทาง
คนตายขับจี้ท้ายคนก่อเหตุมาตลอดทางถึงจุดเกิดเหตุคนตายขับรถปาดหน้าคนก่อเหตุเพื่อให้จอด
แล้วคนตายก็ลงจากรถไปทุบกระจกขอคุยกับคนก่อเหตุ
พอคนก่อเหตุลดกระจกลงมากะว่าจะคุยเท่านั้นแหละ คนตายสวนหมัดเข้าไปเลยค่ะ ครับ
พัวเข้าไปผ่านกระจกนี่แหละแล้วต่อยไม่ยั้ง
ที่หนึ่งหมัดที่สองหมัดที่สามต่อยรัวๆค่ะคนก่อเหตุก็คือนั่งอยู่ในรถแล้วก็โดนต่อยอักอักอักเข้าไปเนี่ย
สุดท้ายเอามีดพกที่พกมาแทงสวนกลับมาหนึ่งครั้งจนคนตายเนี่ยพังงะออกไป
แล้วคนก่อเหตุคราวนี้เปิดประตูรถลงมาเลยแล้วก็ลากกันลงมาต่อยกลางถนนต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าแทงกันเพิ่มเติมต่อหรือเปล่า
สุดท้ายนายรณพบผู้ตายก็ล้มลงอยู่ท้ายรถของคนก่อเหตุค่ะ
แต่ตามคำบอกเล่าคือก็ไม่ได้ช่วยผู้ตายค่ะ
ก็นั่งรอให้ตำรวจมาจับนั่งอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็อาจจะตกใจด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
คุณจ๋าได้คุยกับอาของคนตายนะเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยมาทราบเรื่องตอนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโทรศัพท์มาบอกว่าหลานถูกแทงเสียชีวิต
เธอบอกเธอตกใจมากที่ผ่านมาหลานชายที่เธอรู้จักเนี่ยก็ไม่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีบนท้องถนนกับใครเลยนะ
แล้วเธอเองก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมแค่ขับรถปาดหน้ากันต้องก่อเหตุโหดเหี้ยมขนาดนี้เธอบอกเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ขอเขามาแล้วได้อะไรอะ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าอย่างนี้ถ้าถ้าตรงนี้ก็ต้อง คุยกับแฟนเขาน่าจะนั่นกว่ามั้ง แต่ถ้าใจเราถ้าเจอหน้า ถึงเป็นผู้หญิงขอตบสักทีก็ยังดี ไม่มันเกินเกินไปอะมัน
ไม่ควรต้องถึงขนาดนั้นน่ะ
ลองฟังฝั่งผู้ก่อเหตุหน่อยไหมคะว่าทำไมเขาถึงก่อเหตุขนาดนี้
คือตำรวจสนลุมพินีให้ข้อมูลมานะคะหลังจากที่สอบสวนผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
คือมันสาเหตุมันเกิดจากขับรถปาดหน้ากันบนท้องถนนนั่นแหละ
แต่เขาถูกผู้ตายทำร้ายก่อนคือถูกสวนหมัดรัวก่อนขณะที่เขายังไม่ทันได้ตั้งตัว
ก็เลยเกิดบันดาลโทษะเอามีดพกแทงอีกฝ่ายจนตายค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ